ชื่นใจกับของหวานกันไปแล้วคราวนี้เราจะพิสูจน์ความแซ่บความอร่อยของเมนูนี้กันหน่อยคุณผู้ชม
นั่นก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่ร้านกูเดือด
ว่ากันว่าไปกินคนเดียวเนี่ยกินไม่หมดแน่นอนต้องไปกันสี่ห้าคน

ร้านกูเดือดก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยค่ะ
อยู่ที่ตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนะคะ
เจ้าของร้านคือนางละลิตาลิลายมนเดชาค่ะ
ลูกค้าเข้ามาร้านตลอดทั้งวันเลยนะคะ
โดยเฉพาะร้านนี้ค่ะมีสูตรพิเศษเรื่องของก๋วยเตี๋ยว
เพราะมีทั้งน้ำใสน้ำตกต้มยำที่พิเศษไปกว่านั้น

ชามใหญ่ยักษ์ดูนับลูกชิ้นนับกันไม่ทั่ว
เราจำกันได้ไหมเราเคยอ่านข่าวที่เป็นก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์เนี่ยก็เยอะนะ

ผมว่านะชามที่นี่ใหญ่สุดแล้ว

คือถ้าใหญ่กว่านี้ก็ต้องใส่กระมังแล้วครับ
แต่อันนี้เนี่ยนะยังคงแบบเป็นชามสวยนะ

โอ้โหต้องชวนเพื่อนชวนฝูง

พี่เขาเล่าบอกว่าที่ตำบลหยวนเนี่ย

แล้วดูสิเวลาจะกินกินยังไงเนี่ย

เอาเข้าปากทีปากฉีกกันพอดี

เห็นแล้วแบบมันสะใจไงคุณเนาะ
แล้วก็ค่อยมาตักกินเป็นทีละชามทีละชามไปนะคะ
ก็ถือว่าถูกอกถูกใจคนแถวนี้เพราะว่า
อย่างที่บอกไปว่าตะมนต์นี้มันยังไม่มีร้านแบบนี้
แต่มันไม่ใช่แค่ไอเดียการขายหรอกนะ
รสชาติเขาก็อร่อยด้วยไงเขาถึงขายได้ดีขนาดนี้

ชามยักษ์แบบนี้ราคาเพียงแค่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาททานได้ที สี่ห้า คน
หรือใครอยากจะทานถ้วยเล็กก็เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทพิเศษ สี่สิบ บาท
แล้วก็ยังมีเมนูเล้งเดือดขาไก่ต้มแซ่บหมูลวกจิ้มอีกด้วย
เมนูละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
วันวันหนึ่งค่ะขายได้แปดสิบถึงหนึ่งร้อยชาม
สร้างรายได้ต่อเดือนไม่น้อยกว่าหนึ่งแสนบาท

เออของใหญ่ยักษ์แบบนี้โอ้โหไม่ธรรมดาจริง

ไปกันได้ทุกวันเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มนะคะ
ร้านอยู่ตรงข้ามกับทกศเชียงคำค่ะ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

ร้านกูเดือดก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามยักษ์ยักษ์ยักษ์ยักษ์
เห็นแบบนี้แล้วเดือดจริงใหญ่อย่างนี้แล้วจะกินยังไงหมด
ก็ต้องพกพาเพื่อนฝูงไปด้วยนะ
ไปคนเดียวถ้ากินไม่หมดห่อกลับบ้าน

ครับค่ะโอ้โหแต่เห็นตะเกียบแล้วยาวยาวขนาดนี้
มันก็ไว้คู่กันถ่ายรูปคุณจะกินยังไงล่ะ
คีบทีมทิ่มตาคนข้างทำไงยาวมาก